ได้เวลาตรวจสอบสภาพอากาศกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ

สภาพอากาศยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่ได้เน้นย้ำไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ว่าหลายจุดหลายพื้นที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
คงจะต้องเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ฝน
เมื่อวานนี้ตกหนักเลยทีเดียวนะครับในพื้นที่กรุงเทพ

ภาคอีสานตกเยอะนะครับภาคตะวันออกตกเยอะ

อย่างที่บอกแล้วครับว่าสถานการณ์ฝนนั้น
หลายจุดในวันนี้ยังคงมีโอกาสตกอยู่นะครับ

ภาพรวมฝนจะมาตกในพื้นที่กรุงเทพ

แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
ที่มีการลอยตัวสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า
ก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนแถวบริเวณจังหวัดน่านอุตรดิษฐ

แถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดสงขลา
ภาพรวมวันนี้ปัจจัยสำคัญอย่างหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่อวานนี้

ตอนนี้เลื่อนออกไปอยู่แถวบริเวณประเทศเวียดนาม
ก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานั้นตกน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ
แต่ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เองครับถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่เหนียวนำให้เกิดร่องฝนนะครับ
ซึ่งร่องฝนวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานเล็กน้อย
เมื่อวานร่องฝนนั้นพาดผ่านในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
ตอนนี้เลื่อนขึ้นไปนะครับพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างแทน
นั่นก็หมายความว่าในบริเวณดังกล่าวในวันนี้ครับมีโอกาสที่จะต้องเจอกับเรื่องของฝนฟ้าขนอง
สิ่งที่ตามมาที่จะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอาจจะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับหลายจุดก่อนหน้านี้ปริมาณน้ำที่ตกปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะครับก็ทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะ
ฝนที่ตกมาในครั้งนี้อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดขึ้นได้นะครับ
นอกจากนี้เองครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนวันนี้ก็ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ยังสามารถที่จะหอบเอาความชื้นหอบเอาไอน้ำเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ดังกล่าวครับฝนตกเยอะแน่นอน
ที่สำคัญครับคลื่นลมตอนนี้ในบริเวณฝั่งอันดามันสูงประมาณสองเมตรนะครับ
บริเวณจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ยังไงใครที่จะเดินเรือในระยะนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์แล้วกันนะครับว่าในวันนี้ตลอดทั้งวันภาพรวมสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรกันบ้าง
ใครที่จะเตรียมใช้ชีวิตทำกิจกรรมกลางแจ้งจะได้มีการตระเตรียมได้ถูกต้องนะครับ
มาดูช่วงเที่ยงครับ สถานการณ์ฝนส่วนใหญ่นั้นปกคลุมบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ทีนี้ครับคำนวณต่อไปในช่วงเย็นครับถือว่าเป็นช่วงสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
หลายจุดนะครับในบริเวณพื้นที่รอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันตกต่อเนื่องนะครับภาคเหนือนั้น
รอลุ้นนะครับในช่วงค่ำๆวันนี้ มีการคาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มฝนเนี่ยนะครับเข้าไปกระจายตัวค่อนข้างเยอะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกรวมไป
พื้นที่ที่ต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติบ่อยๆในระยะนี้ก็คงต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศรวมถึงประกาศเตือนภัยจากทางราช
ด้วยนะครับตรวจสอบในเมืองไทยแล้วเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันต่อนะครับ
ว่าตอนนี้สถานการณ์สภาพอากาศแต่ละเมืองใหญ่ทั่วโลก
เป็นอย่างไรกันบ้างและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหันต์
สวัสดีครับ